วันนี้วันที่สามธันวาคมเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ

ทางสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย

แล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
จะขอของขวัญปีใหม่นะคะ
โดยเบาะทางสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเนี่ย

และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ
เพื่อที่จะขอของขวัญปีใหม่นั่นก็คือ
ขอเพิ่มโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลจาก สาม เล่มคู่เป็น ห้า เล่มคู่
เพื่อให้เท่ากับผู้ค้ารายย่อยปกตินะคะ
แล้วก็จะขอส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสิบห้า

เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ
พร้อมขอรับสิทธิ์จองซื้อสลากล่วงหน้า หนึ่ง วัน
เพื่อเป็นของขวัญในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ
โดยนายสมชายปันเอกวงประธานฝ่ายส่งเสริมอาชีพ
และการจ้างงานในฐานะตัวแทนสภาคนพิการ

กล่าวว่าแนวทางที่เสนอจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับผู้พิการ
จากปัจจุบันได้กำไรจากการขายสลากแต่ละงวดเนี่ยนะคะ
ประมาณสัก สองพันแปดสิบ บาท
ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย
ส่วนการขอให้ผู้พิการได้รับสิทธิพิเศษ
ในเรื่องของการจองสลากก่อนผู้ค้าทั่วไป
เพราะว่าผู้พิการไม่สามารถจะไปจองซื้อสลาก
แล้วก็จะต้องเผชิญกับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นด้วย
อันนี้คือเป็นข้อเสนอที่ยื่นถึงนายกรัฐมนตรี
ใช่นะครับซึ่งเมื่อวานนายมตรีก็พูดถึงผู้พิการด้วย
ว่าในวันที่ สาม ธันวาคม องค์การสหประชาชาติประกาศ
ให้เป็นวันคนพิการสากล
แล้วก็มีการยกนำเรื่องของผู้บกพร่องทางสายตา

ซึ่งตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้ผู้พิการได้ทราบซึ้งด้วย
จากพระราชนิพลเพลงยิ้มสู้ที่เป็นขวัญและกำลังใจ
จนเป็นเพลงให้กำลังใจคนในประเทศไทย
แล้วก็เป็นเพลงให้กำลังใจสำหรับผู้พิการทางสายตาด้วย
วันนี้จึงถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
สำหรับผู้พิการนะครับสามธันวาคมครับ